ส่วนเรื่องนี้คุณผู้ชมคะมีไฟไหม้อาคารเก็บวัสดุของโรงเรียนในจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
ไฟไหม้หมดเลยพอเข้าไปตรวจสอบดูหนึ่งวงจรปิดถูกทำลาย
สองเงินหายไปห้าร้อยบาทและสามอันนี้พีคสุดสุดเลย
มีจดหมายทิ้งเอาไว้บอกว่าผมต้องใช้เงินขอโทษครับผมรักลุงตู่
มีสองฉบับใช่ไหม เขียนเอาไว้ อืม ค่ะเนี่ยมีการเขียนว่าไม่งั้นไม่มา
ขีดค่าไม่เอาเปลี่ยนใจข้างบนจะขีดค่าอีกเหมือนลังเลอะค่ะ
แต่สุดท้ายมาจบที่ประโยคว่า ประโยคว่า ใช่ค่ะ ผมรักลุงตู่
แต่อีกฝั่งหนึ่งบอกผมต้องใช้เงินขอโทษครับ ขอโทษครับ
ผมต้องใช้เงินอะแล้วก็เงินหายไปห้าร้อยอะนะคะ อ่า ไอ้ฝั่งนั้นเนี่ยเข้าใจ
ไม่ได้ว่าหมายความว่าเข้าใจแล้วมามาเผามามาขโมยเงินเขาได้นะ
อันนี้คือเข้าใจในความหมายว่าเออจะใช้เงิน ค่ะ
แต่ไปเกี่ยวอะไรกับลุงตู่ มาบอกรักอะไรตรงนี้ ไม่รู้จริง
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ว่านะวินาทีนั้นคือคือ
แต่รักได้นะไม่ได้หมายความว่า ผิดนะรัก ได้ ไม่คือญาติ
ญาติเขาอาจจะชื่อตู่อะไรอย่างงี้ไหม อ่า
จะบอกญาติให้รู้เป็นในว่าตอนนี้เขากำลังเดือดร้อนเรื่องเงิน
อยากให้คุณลุงของเขาที่ชื่อตู่มาช่วยเหลืออะไรอย่างนี้เปล่า
ก็ไม่รู้แต่เข้ามาเนี่ยขโมยเงินไปห้าร้อยแล้วมาจุดไฟเผา
จุดไฟเผาค่ะนี่ค่ะเป็นอาคารเก็บวัสดุโรงเรียนวัดโคกเจริญ

เสียหายหมดโต๊ะเอยเก่าอี้ถังแก๊สอุปกรณ์สื่อสารต่างไม่เหลือเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้ามืดวันนี้เนี่ยแหละค่ะ
เจ้าหน้าที่ดับไฟกันอยู่ชั่วโมงนึงอะนะคะถึงจะสามารถดับไฟและเข้าไปตรวจสอบได้
สพพระพลาชัยและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็เข้าไปดูเจอจดหมายสองแผ่น
แผ่นแรกก็คือที่พี่อุ๋ยบอกเข้าใจได้อะผมต้องใช้เงินอะ
ส่วนแผ่นที่สองหลายคนอาจจะงงอยู่เหมือนกันที่บอกผมรักลุงตู่
แล้วไปดูประตูแต่ละห้องของโรงเรียนเนี่ย เสียหายหมดเลยลักษณะเหมือนโดนทุบทำลาย
แสดงว่าจะเข้าไปค้นข้าวค้นของ นี่ เนี่ยใช่ค่ะ
แล้วก็กุญแจสำหรับเปิดห้องเรียนแต่ละห้องก็กองอยู่ที่หนึ่งที่รวมกัน
คือทุบก่อนแล้วอาจจะเพิ่งหากุญแจเจอหรือเปล่าไม่แน่ใจก็เลยไปขายขายดู
เงินห้าร้อยบาทของครูในลิ้นชักหายไปชุดสืบสวนจะไปไล่ดูวงจรปิด
ถูกจับให้เปลี่ยนทิศเซิร์ฟเวอร์วงจรปิดสองตัวถูกรื้อ
แล้วเอามาเผานอกอาคารเรียนเสียหายหมดเลยกู้ไม่ได้อีก
เรื่องนี้นายธีรพัฒนยศม้าวรองศึกษาธิการจังหวัดบุรีรำบอกว่า
พิสูจน์หลักฐานตรวจสอบแล้วเนี่ยยังไม่ได้สรุปนะคะว่าไฟไหม้เกิดจากอะไร
แต่เบื้องต้นก็ให้ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโคกเจริญสำรวจทรัพย์สินที่เสียหายทั้งหมด

ส่วนห้องเรียนนักเรียนเนี่ยไม่ได้รับผลกระทบจะมีก็แค่กลิ่นควันที่มันคลักคลุ้งอยู่ในห้อง
ก็เลยต้องให้หยุดเรียนก่อนวันนี้เพื่อทำความสะอาดและไปเปิดเรียนอีกทีวันจันทร์เลย
นายธีรพัฒน์เชื่อว่าสาเหตุน่าจะเป็นการสร้างสถานการณ์มากกว่าหวังเอาทรัพย์สิน
และไม่น่าเป็นมืออาชีพ เพราะว่ากล้องกับเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมีราคาแพง แต่คนร้ายดันไม่สนใจเอาไปทำลายทิ้ง แล้วก็ทำลายหลักฐาน
ส่วนข้อความที่เขียนเนี่ย น่าจะเป็นความคึกขนองมากกว่า ไม่ต้องไปทำความเข้าใจเขาว่าอย่างนั้น
แต่ประเด็นหลักก็คือวางเพลิงเผาทรัพย์เนี่ยแหละ
แล้วผมเชื่อว่าคงไม่ใช่คนที่แบบ จิตประสาทหรือว่ามีอาการสติฟั่นเฟือหรอก

หันกล้องวงจรปิดไปทำลายกล้องวงจรปิดอะไรพวกนี้หรอกใช่ไหม น่าจะตั้งใจแต่ก็ต้องดูว่าหนึ่งใครสองทำไปทำไมสาเหตุคืออะไร